อีกเรื่องหนึ่งสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบ
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าจะไม่ทิ้งพวกท่านไว้ข้างหลังเหมือนกัน
เพราะเมื่อเช้ามีการประชุมทีมเศรษฐกิจ
ก็แน่นอนว่าจะเป็นการติดตามและการรับฟังรายงาน
เกี่ยวกับเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
แล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรัฐประหารของเมียนมาด้วยนะครับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมรับฟังรายงานนี่แหละฮะ
แต่สิ่งที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม รออยู่
รอเกี่ยวกับการนำเสนอให้นายกรัฐมนตรีและครม.พิจารณา
ให้ผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามได้รับเงินเยียวยา
เช่นเดียวกับโครงการเราชนะบ้าง

ก็จริงแล้วถูกล็อกไว้ไม่ให้ได้รับเงินในโครงการนี้
แต่ด้วยผู้ประกันตนที่มีความเดือดร้อนนะฮะ
โดยมีข้อเสนอนะครับของทางฝั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายสุชาติ

โดยขอให้มีการลดเงื่อนไขเรื่องอัตราเงินเดือน
ให้เหลือเพียงเงื่อนไขผู้ที่มีเงินฝากเกิน ห้าแสน บาท
ถึงจะไม่ได้รับการเยียวยาเท่านั้น

มันจะเข้าข่ายที่ว่าผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบ
อาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ได้รับเงินเยียวยา
คล้ายกับโครงการเราชนะนะครับ
เพราะโครงการนี้ใกล้จะที่จะ จ่ายเงินให้แล้วนะครับ

หาบรือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอีกครั้งนะครับ
ก็หารือกันที่กระทรวงการคลังโดยผ่านการใช้แอปเป๋าตังค์นี่แหละครับ
แล้วก็ล่าสุดคุณเขาบอกว่าผู้ประกันตนอาจจะเฮได้แล้ว
เพราะว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา

หลังมีการประชุมหาบรือกับทีมเศรษฐกิจ
เรื่องแรกคือมาตรการบรรเทาภาระค่าครองชีพ
กับผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามประกันสังคม
ผมในที่นี้หมายถึงนายกนะ
ได้เห็นชอบในหลักการให้ช่วยเหลือผู้ประกันตนให้ครบทุกคน
โดยจะเร่งนำเสนอให้คอรมอพิจารณาโดยเร็ว
และเรื่องที่สองเกี่ยวกับมาตรการส่งเสริมการลงทุน
ให้กับนักลงทุนชาวไทยและชาวต่างชาติ
รวมถึงการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ด้วยนะครับ
โดยนายยกรัฐมนตรียังเขียนถึงเรื่องนี้บอกว่า
จะได้เห็นว่าเราพยายามอย่างหนักที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
และขณะเดียวกันเราก็มุ่งมั่นที่จะมองไปข้างหน้า
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
และความพยายามของเราทุกคนที่ต้องประสบความสำเร็จ
แฮชแท็กรวมไทยสร้างชาติ
แฮชแท็กไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ
สรุปแล้วตามหลักการถ้าคอรมออนุมัตินะฮะ
ก็เท่ากับว่าผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบ
จะได้รับเงินเยียวยาเช่นเดียวกับโครงการเราชนะด้วยเหมือนกันนะฮะ

ประกันตนก็อาจจะเฮแล้วเป็นข่าวดีนะฮะ